ท่านผู้ชมครับดูเรื่องราวแปลกๆที่มันเกิดขึ้นกับแรงงานชาวกัมพูชาเป็นแรงงานก่อสร้างที่จังหวัดตราดนะฮะ คือเขาก็ ปวดท้องปวดท้องหนักด้วย ก็เลยขอไปนั่งปลดทุกข์หน่อยอ่าเป็นป่าแถวแถวไซต์งานก่อสร้าง อ่าซึ่งกลางป่าตรงนั้นก็จะทำเป็นหลุมซ่วมเอาไว้อ่าแบบนั่งยองอะ ไค่ะ อืม ค่ะ ม่มีอะไรกั้นเลย
กำลังปลดทุกข์อยู่เนี่ยวิ่งหน้าตาตื่นกลับมาหาเพื่อนที่ไซต์งาน แล้วบอกเจอผีอะไรพวกนี้นะฮะ อืม
แล้วก็วิ่งหายเข้าป่าไปอีกรอบนึง ค่ะ
หาอยู่สองวันไม่เจอนะฮะ
นี่เอาต้องเอาภาพแบบโดรนมุมสูงอะไรพวกนี้มาตามหากันนะฮะนี่

เห็นไหมนี่เขามาช่วยค้นหากู้พงกู้ภัยก็ต้องมาช่วยกันหานะครับ
คนที่หายไปชื่อฮอนลีอายุสามสิบสี่ปี
แถวนี้เป็นซอยข้างโรงเรียนตราดตรการคุณหมู่แปดตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะ
เป็นพื้นที่ป่าพื้นที่รกร้างแถวนั้นนะครับ
หายไปตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้นะฮะ ยี่สิบแปดพฤศจิกายน
เพื่อนแรงงานชาวกัมพูชาสิบกว่าคนนะฮะที่ทำงานด้วยกันนี่มาช่วยกันหาหายังไงก็หาไม่เจอ
บอกว่าฮอนลีเนี่ยเขาสวมเสื้อสีดำกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบสีดำแบบนี้
นี่ตามที่เห็นก่อนที่จะหายตัวไปนะเมื่อวานมาทำงานด้วยกันนะฮะ
เพื่อนแรงงานบอกว่าเมื่อวานเนี้ยฮอนลีเขาก็มาทำงานไซต์งานก่อสร้างตามปกติ
แล้วก็บอกโอ้โหปวดท้องจะไปอุจจาระ ที่ป่าแถวไซต์งานก่อสร้าง
เขาจะเอาโถส้วมแบบนั่งยองเนี่ยมาตั้งเอาไว้ไม่มีกำแพงกั้นอะไรพวกนี้นะฮะ
เอาแค่มีต้นไม้แบบบังสายตานะครับ อยู่ดีๆฮอลลีเนี่ยวิ่งกลับมาที่ไซต์งานก่อสร้าง
ด้วยท่าทางตื่นตกใจบอกเจอผีตัวใหญ่ตัวเบลเลอร์เลย
แล้วก็คว้ากระเป๋าตัวเองแล้ววิ่งย้อนกลับเข้าไปที่ป่าทางเดิมนะฮะ

เข้าห้องน้ำตรงนั้นนะคะ ใช่ ห้องน้ำนี้ อ๋อ

เพื่อนแรงงานบอกไม่ได้เมา กลางคืนก็กินแต่เช้าหายเมาแล้วมาทำงานแล้วเนี่ย ค่ะ
อยู่ดีโอ้โหไป ไปอุจจาระนี่ฮะมีโถส้วมอยู่เห็นไหม อันนี้อย่างนี้
เขาก็ทำเอาไว้ชั่วคราวให้แรงงานแบบอะไรอย่างนี้นั่งอุจจาระอะไรกันไม่มีอะไรกั้นหรอก
อยู่ดีบอกวิ่งกลับมาบอกเจอผีแล้ววิ่งย้อนกลับเข้ามาในป่าแล้วหายไปเลย
ต้องแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันหาหาไม่เจอนะฮะทั้งวันทั้งคืนเมื่อวานนี้ไม่เจอนะฮะ
วันนี้อาสากู้ภัยก็หาอีกนะฮะตั้งแต่บ่ายถึงหนึ่งทุ่มนะฮะ ไม่เจอตัวเมื่อวานนี้นะ
ไม่เจอฮอนลีนะมาปลดทุกข์ แต่ไม่รู้เจอทุกข์หรือเปล่า
เจอทุกข์เหรอ ทุกข์หนักด้วย แต่หาไม่เจอฮอนลี
วันนี้ก็หาต่อนะครับทุกผู้ชมครับหากันต่อเนื่องนะฮะทั้งญาติทั้งเพื่อนคนงาน
กระจายกำลังตามป่าแถวนั้นป่าเสม็ดป่าชายเลนยังไงก็ไม่เจอครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายนี่ฮะต้องเอาเครื่องเส้นไหว้ ผลไม้ขนมน้ำอัดลม นี่ เป็ดไก่นะ
เอามาไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอให้เปิดป่าเปิดทางขอให้หาตัวฮอลลีเจอ
นี่เพราะมันก็โอ้โหข้ามวันข้ามคืนแล้ว
ภรรยาบอกว่าสามีก็มีอาการปกติดีเลยนะไม่ได้มีอาการทางจิตประสาทอะไรนะ
จะมีก็อย่างมากก็คือเสร็จงานก็ตั้งวงดื่มเหล้าตอนเย็น
แต่เช้าทำงานได้ปกติไม่เคยหลอนไม่เคยเมาค้าง
ชาวบ้านแถวนั้นนะครับลุงดินนะฮะอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะ
แกอยู่แถวนี้มาห้าสิบกว่าปีนี่นี่ลุงดิน
บอกว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ยมันก็คือป่าแหละเป็นทุ่งกว้าง
แต่ตั้งแต่ลุงอยู่มาไม่เคยเห็นผีนะแต่มันเคยมีเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุห้าสิบปีมาผูกคอตายแถวนี้ แต่มันก็เป็นสิบปีมาแล้ว ค่ะ
แต่ก็ไม่มีใครเคยเจอผีผู้หญิงคนนั้นเลยนะฮะ
คิดว่าคนเกิดเหตุฮอนเลียแรงงานกัมพูชา
อาจจะเป็นคนจิตอ่อนหรือเปล่า ไปนั่งยองกำลังนั่งซ่วมอยู่แล้ว
อาจจะไปเห็นอะไรเข้าหรือเปล่า สุดท้ายครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ที่หาหากันอยู่แล้วก็ต้องไปเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางใช่ไหม
เหมือนปฏิหารมีจริง อยู่อยู่บ่ายวันนี้กำลังหากันอยู่
มีเบอร์โทรศัพท์ลึกลับมาหาเมียของฮอนลี
พอเมียฮอนลีรับสายปรากฏเป็นเสียงของสามีฮะ
แล้วบอกว่าพี่อยู่ที่อ่างเก็บน้ำสะสีเสียด
อยู่ห่างจากป่าตรงนี้สามกิโลเมตรกว่า
ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะ นี่ไงเขาก็เลยไปดูกันแล้วเจอจริงๆฮะ อ่า อ๋อ
นี่ไปรับตัวกลับมาแล้วนะครับฮอลลีนั่งแบบอิดโรยมึนงงพูดจาวกวน
จำอะไรไม่ค่อยได้ พอเริ่มตั้งสติได้ฮอลลีบอกปวดขา

บนแต่ปวดขา แล้วก็บอกว่าก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ย
เขารู้แค่ว่ามีผู้หญิงคนนึงนะเป็นหญิงสาวสัก
นี่แต่งตัวสวยเชีย มาชวนไปเที่ยว ก็เลยเดินตามไปเรื่อย
รู้สึกตัวอีกทีเอ้ามืดค่ำไม่รู้จะกลับบ้านยังไง
พอรู้ตัวอีกทีนึงเอ้ามาโผล่อยู่อ่างเก็บน้ำ
ก็เลยอาศัยนอนอยู่แถวนั้น แล้วเนี่ยพอวันนี้บ่าย
ขึ้นมาก็เลยยืมโทรศัพท์ชาวบ้านแล้วโทรหาเมีย

เมียไม่โกรธเหรอเดินตามผู้หญิงไปจนไปโผล่อ่างเก็บน้ำอะ
แล้วทำไมแบบศีรษะโล่งเตียนอย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เอาเรื่องโทรหาเมียก่อนที่ว่าหายไปเนี่ย ค่ะ

เราไปถึง ผู้หญิงครับ ผู้หญิงเหรอ อายุประมาณ
เท่าไหร่ สามสิบ สามสิบเขาชวนเราเหรอ พอไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยว แล้วเราก็เดินตามเขาไปเลย

แต่งตัวแต่งกายยังไงพอรู้ไหม
ว่าใส่เสื้อสั้นครับ

แล้วที่เราเห็นน่ะสวยไหม

สวยมากเลยอะ
ผีผู้หญิงสาวสวยมากชวนไปเที่ยว
ผีแน่นะฮอนลี นั่นน่ะสิแล้วไปกับเขาเฉยเลยเหรอ ข้ามวันข้ามคืน
โทรมาบอกเมียแบบพี่รู้ตัวอีกทีพี่ตื่นมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ
มันมืดค่ำแล้วไม่รู้จะทำยังไงตื่นมาอีกทีนึงบ่ายก็เลยยืมโทรศัพท์ชาวบ้านโทรหาเมีย
ทุกผู้ชมครับชาวบ้านก็เลยบอกไม่เป็นไรไหนก็เจอตัวแล้ว
ก็เลยพาไปวัดนะฮะไปหาพระให้พระช่วยรดน้ำมนต์ให้หน่อยนะไล่ผีหน่อย
แล้วปรากฏว่าระหว่างที่ไปที่วัดเนี่ยฮะกำลังทำพิธีอยู่
ขอให้กูเนี่ยช่วยให้เจอ
พอเจอแล้วไม่มีใครมาบอกกูเลยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้กลับไปที่บ้าน
ให้กลับไปที่ที่เกิดเหตุให้ไปจุดทูบขอเข้ามากู
แล้วฮอนลีต้องโกนหัวเมียให้ตัดผม
เขาก็เลยพากันย้อนกลับมาที่ที่เกิดเหตุ
ตรงจุดที่ฮอนลีหายไปแล้วฮอนลีเลยต้องโกนหัว
เมียก็ต้องตัดผมแล้วจุดทูบขอเข้ามา
กำลังขอขมาอยู่เอาอีกแล้ว
แรงงานคนนั้นที่ถูกผีเข้า

แล้วก็บอกว่าไอ้คนที่มาใช้ห้องน้ำเนี่ย

นี่เขาบอกนี่ลบหลู่ลบหลู่ห้องน้ำนี่ลบหลู่
หรือว่าเหมือนแบบความเชื่อไงพี่อุ๋ยว่าแบบ
เวลาจะไปขับถ่ายอะไรในป่าต้องขอเข้ามา

เออก็อาจจะแต่ฮอลลีโกนหัวแล้ว

เพื่อนแรงงานชาวกัมพูชาเหมือนแบบ
ผีเข้าเจ้าที่เจ้าทางเข้าอีกบอกลบหลู่ลบหลู่

เจ้าของที่ดินก็เลยตัดสินใจเอางี้ฮะ

ไอ้ที่นี่ไอ้นี่ที่ปลดทุกข์เนี่ย
ที่ปลดทุกข์นี่แล้วเปิดมานี่เห็นไหม

นี่ทุกข์เต็มเลยเห็นไหมนี่ทุกข์หนักด้วย
ขนาดดูทีวีกลิ่นยังโชยเลย โอ้โห
โอ้โหนี่เป็ดไก่ผลไม้ของเจ้าที่เจ้าทางนี่จบกันเลยนะ
เจอทุกข์ของฮอลลีเข้าไป ค่ะ
พี่เขานี่อุทิศตนจริงนะ
ที่ไปยกซ่วมออกมาจากที่ดินของ เจ้าที่เจ้าทางเขา
โอ้โหเอาเป็นว่าสุดท้ายฮอนลีก็เลยอิดโรยกลับบ้านไปเรียบร้อย

ทั้งผีทั้งทุกข์เอาเนี่ย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับ